อีกหนึ่งหน่วยงานที่ได้รับผลกระทบจากราคายางพาราที่ตกต่ำก็คือสหกรณ์ยางพารานะครับ
จากว่าในช่วงนี้ขาดแคลนวัตถุดิบเข้าสู่กระบวนการการผลิต
ดังนั้นต้องปรับตัวเพื่อเอาตัวรอดและร้องเพลงรอครับ
รอจนกว่าตลาดยางพารานั้นจะกลับมาฟื้นคืนดังเดิม
ติดตามจากรายงานโดยคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
เครื่องจักรสำหรับผลิตยางเครปและเครื่องจักรผลิตยางแท่ง
ถูกปล่อยร้างไม่ได้ผลิตยางแปรรูปมานานกว่า หนึ่ง ปี

ชาวสวนยางไม่กรีดยาง เพราะมองว่าไม่คุ้มค่าแรงงาน
ประกอบกับที่ผ่านมาถูกระงับคำสั่งซื้อจากคู่ค้าในประเทศจีน
ตอนที่เราซื้อมาเนี่ยต้นทุนก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาท นะครับ
ซึ่งตอนนี้ราคาก็ตกลงไปเหลืออยู่ สิบห้า บาท สิบสาม บาทบางพื้นที่

แต่ตอนนี้มีการประท้วงเกิดการประท้วงขึ้นมาราคาขยับขึ้น นะครับ
ราคาที่ขยับขึ้นณเวลานี้ณวันนี้วันที่สิบห้าเนี่ยครับ
มกราห้าเก้าเนี่ย ไม่เกี่ยวกับต่างประเทศเลย แม้แต่นิดเดียว
ประธานสหกรณ์ยอมรับว่าราคายางพาราตกต่ำส่งผลกระทบต่อสหกรณ์
ในด้านของการค้าขายเพราะมักจะถูกกดราคาจากโรงงาน
ราคารับซื้อคุณภาพของยางแห้งปริมาณยางที่ขาย
ทำให้ราคาที่ต่ำอยู่แล้วต่ำกว่าราคาจริงประมาณกิโลกรัมละ สี่ บาท
ถ้าสหกรณ์ที่ซื้อมาแล้วขายไปอัตราเสี่ยงตรงนี้จะน้อย จะน้อย
แต่ เขาก็จะได้น้อย นะครับ โดยสหกรณ์ไหนที่มีรายผลิตเนี่ย
อันนี้ก็จะลำบากหน่อย นะครับเพราะซื้อปุ๊บพรุ่งนี้ถูกซื้อปุ๊บพรุ่งนี้ถูก นะครับ
แต่บริษัทเอกชนอยู่ได้เพราะเขารับ ออเดอร์รับโควต้าล่วงหน้า
เขาจะรับเลยเขาจะรู้แล้วว่าเขาต้องขายเท่าไหร่นะครับ
เพราะฉะนั้นสหกรณ์ ทุกสหกรณ์สถาบันเกษตรกรทุกสถาบันต้องค้าขาย ให้เป็นครับ
เมื่อถูกเอาเปรียบจากโรงงานสหกรณ์จึงมุ่งหน้าหาตลาดใหม่
โดยล่าสุดกำลังเจรจาซื้อขายยางพาราให้กับผู้ซื้อบางรายในจีน
และมั่นใจว่าจะสามารถขายได้ เพราะข้อมูลของคู่ค้ายืนยันว่า
จีนขาดแคลนยางพาราประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน ตันต่อปี
อัตราการใช้ของทั่วโลกนะครับ อีก ห้า ปีข้างหน้าจะสวนกันกับ
ผลผลิตของยางพาราที่มีอยู่ในโลกครับ จะสวนทางกัน
ยางพาราจะน้อยลงแต่อัตราการใช้จะมากขึ้น
เส้นจะตัดกันที่ห้าปี ประมาณห้าปีครับ
ถ้าสองบริษัทนี้ยังเล่นอยู่เราไม่ต้องคิดมากแล้วครับ
เพิ่มนะครับ ทั้งที่เลยทั้งที่อุบลที่จะผุดโครงการใหม่
นะครับ แล้วจะสร้างโรงงานยางล้อเพิ่ม
ถ้าถ้าบริษัทอย่างนี้ยังคิดอยู่อย่างนี้อยู่
ผมคิดว่ายางพาราในอนาคตดีกว่านี้ครับ
สหกรณ์แห่งนี้ยังเตรียมขอสินเชื่อจากธนาคารเพื่อการเกษตร
และสหกรณ์การเกษตร หรือธกสอีก สี่ร้อย ล้านบาท
เพื่อลงทุนซื้อเครื่องจักรสำหรับผลิตยางเพิ่มขึ้น
เพื่อรองรับจำนวนการผลิตที่คาดว่าจะมีมากกว่าเดิม
เพราะเห็นสัญญาณที่ดีจากภาคเอกชนรายใหญ่

สหกรณ์แห่งนี้มองว่าราคายางที่ตกต่ำ
จะเป็นโอกาสให้สหกรณ์ได้รวบรวมยาง
เพื่อเตรียมผลิตและส่งขายในเดือนมีนาคม
ซึ่งคาดว่าราคายางพาราจะกลับมาดีขึ้นอย่างแน่นอน
เพราะเป็นช่วงที่ยางออกสู่ตลาดน้อย

ที่ให้มีการใช้ยางในประเทศจำนวน สองแสน ตัน
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน